ช่วงนี้มาดูความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ระเบิดป่วนเมืองตั้งแต่วันศุกร์นะคะที่ผ่านมา
ในช่วงวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
นอกจากเหตุระเบิดแล้วมีรายงานพบวัตถุวัตถุต้องสงสัยตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงบ่าย
แต่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมามีรายงานนะคะเกี่ยวกับการพบวัตถุต้องสงสัยเพิ่มเติม สี่ จุดด้วยกันค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพนะคะส่วนปริมณฑลหนึ่งจุดค่ะ
ช่วงบ่ายๆนะคะประมาณบ่ายสามโมงมีคนโทรแจ้งตำรวจสนพหลโยธินค่ะบอกว่าไปพบวัตถุคล้ายแท่งระเบิด
พันด้วยเทปสีดำอยู่แถวศาลพระภูมิหน้าสำนักงานขายคอนโดมิเนียมในซอยรัชดาภิเษกสามสิบสองเขตจตุจักร
วัตถุต้องสงสัยเป็นขวดน้ำเกลือเสียบสายไฟแล้วพันด้วยเทปสีดำ
ลักษณะจงใจให้ดูคล้ายวัตถุระเบิดเท่านั้น ก่อนที่จะพบวัตถุต้องสงสัยนี้รปภของสำนักงานขายคอนโดค่ะ สังเกตเห็น มีผู้ชายรูปร่างสันทัด
ผิวขาวสวมแว่นตาแต่งกายด้วยกางเกงยีนเสื้อสีขาวสะพายเป้ยืนเล่นโทรศัพท์มือถือตรงจุดเกิดเหตุประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้หันตัวเอี้ยวไปเอี้ยวมาล้วงหาอะไรบางอย่างในกระเป๋า ล้วงเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นล้วงหลังจากนั้นนะเขาก็เดินหนีไปเลยออกจากจุดเกิดเหตุ ครับ
รอปภสงสัยก็เลยเดินเข้าไปดู พบวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ตำรวจเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานแม้ว่าจะไม่ใช่ระเบิดแท้จริงเนี่ยนะคะแต่ ว่าก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อนำตัวผู้เอาวัตถุต้องสงสัยเนี่ยมาทิ้งสอบสวนต่อไป ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ อืมครับ
เปิดออกมาค่ะหลังจากนั้นพอเปิดออกมานะทุกคนโล่งใจเลย
เพราะว่าข้างในมันไม่มีระเบิดอะไรเลยแต่เป็นกระเป๋าเป้ของผู้หญิง
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวคนนั้นจริงจริงข้างในมีปากกามีกระดาษทิชชู่
มีของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงคนนี้และมีอาเจียนอยู่ในกระเป๋าด้วยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่านักท่องเที่ยวหญิงรายนี้เป็นชาวสเปนค่ะ
นั่งรถมาเที่ยวตลาดร่มหุบเกิดอาการเมารถทนไม่ไหวก็เลยอาเจียนใส่กระเป๋าตัวเอง
คือหลังจากอาเจียนใส่กระเป๋าตัวเองแล้วมันก็ต้องทิ้งแล้วนะ
กระเป๋าของตัวเองที่พกมาด้วยเนี่ย พยายามมองหาถังขยะ ไม่เจอ ไม่เจอ
แถวนั้นไม่มีถังขยะจริงนะคะก็เลยเอากระเป๋ามาวางทิ้งไว้
ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยและเธอก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะคะ
เห็นอะไรที่มันเป็นวัตถุต้องสงสัยเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างเต็มที่แหละเพื่อความปลอดภัยนะคะใช่ ใช่ครับ
จากกรณีเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์นี้
เยาวชนเจ็ดคนที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ก่อนหน้านี้
โดยอ้างว่ามีการไปวางระเบิดที่ยันพระรามเก้า
คือก็ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้กระทำตามที่ถูกตำรวจกล่าวหา
เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยขับรถผ่านด่านมาแล้วถูกจับกลุ่มตัวมาที่สอนอ.
มาสอบสวนที่สอนอส่วนทางตำรวจเองเนี่ยระบุชัดนะคะบอกว่ามีกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมทั้งหมด
ยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดป่วนเมืองขออภัย
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดป่วนเมืองอย่างแน่นอนคือไม่เกี่ยวกัน อืม
คือในช่วงวันศุกร์จุดที่ซอยพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง
เป็นอีกหนึ่งจุดที่เกิดระเบิดขึ้นในช่วงไล่เลี่ยกันแต่ว่าเขามีการตั้งสมมติฐานไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะว่าระเบิดที่มันระเบิดขึ้นมันเป็นระเบิดปิงปองและบริเวณใกล้กันก็ไปเจอมีดด้วย
ไปเจอปืนปากกาด้วยก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มอื่นไม่
เหตุนี้ก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนี่นะคะ
เยาวชนทั้งเจ็ดคนที่ก่อเหตุวางระเบิดในซอยแห่งหนึ่งในถนนพระรามเก้า
แล้วเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของกรุงเทพมหานครมาพบแล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
จนมีผู้บาดเจ็บสามรายเนี่ยนะคะ
ก็ถูกตำรวจนครบาลหัวหมากนำตัวไปคุมตัวไว้ที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครแล้ว
ก่อนสอบปากคำอย่างละเอียด
เยาวชนทั้งเจ็ดคนที่ถูกตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ก็มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับเราค่ะ
บอกว่าระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่กลุ่มของพวกตัวเอง
เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเอาไปวางไว้ตามที่ถูกตำรวจกล่าวหา
แต่ที่มาถูกจับกลุ่มเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยขับรถผ่านมากลับบ้านตามปกตินั่นแหละ
เหมือนทุกๆวันจู่ๆตำรวจก็มาตั้งด่านตรวจแล้วเห็นพวกตัวเองขับรถผ่านมา
ตอนแรกเนี่ยนะคะคุยกันตรงนั้นแหละแต่ว่ากลับบังคับให้ขึ้นรถมาที่สน.หัวหมากทันทีค่ะ
ก่อนจะแจ้งข้อหาว่าพวกตัวเองเป็นคนไปวางระเบิดทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยเอาอะไรไปวางทั้งมีดด้วยระเบิดหรือว่าปืน
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนที่ทำในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ทีนี้มาสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะอ่า
ไปพูดคุยกับทางพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
จากการสอบปากคำพยานแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นกลุ่มเยาวชนทั้งหมดเนี่ยมารวมกลุ่มกันก่อนเกิดระเบิดขึ้น
ก็ชัดเจนค่ะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ที่นำมาวางเอาไว้ เนื่องจากเกรงว่าครูที่โรงเรียนจะมาตรวจค้นเจอ อืม
แต่ไม่ได้เกี่ยวยงกับเหตุระเบิดป่วนเมืองในจุดอื่น
ครับ เนื่องจากว่าตำรวจมีพยานหลักฐานเป็นวงจรปิด แล้วก็พยานบุคคลที่ยืนยันได้ว่าผู้ที่นำระเบิดปิงปองไปซุกซ่อน
ยังจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มนักเรียนช่างสถาบันหนึ่ง
เพื่อเตรียมที่จะไปก่อเหตุทำร้ายคู่อริต่างสถาบัน
แต่ปรากฏว่ามีพนักงานทำความสะอาดของกรทมไปพบนะคะ
แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับระเบิดจุดอื่น
จึงได้ติดตามสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มกลุ่มนักเรียนช่างได้ทั้งหมดเจ็ดคน
ในการสอบสวนกับสหวิชาชีพกลุ่มนักเรียนช่างหนึ่งรายยอมรับ
ว่าได้ประกอบวัตถุระเบิดปิงปองด้วยตัวเองนะคะ
ทีนี้มีจากหนึ่งผู้ปกครองของนักเรียนอาชีวะเขาเชื่อว่ากลุ่มของลูกชายเนี่ย
ก็ไม่ได้มีเจตนาจะก่อความไม่สงบอย่างแน่นอน
จึงขอให้สังคมแยกระหว่างประเด็นนักเรียนอาชีวะจาก ภัยความมั่นคงออกมาค่ะ

เป็นไปไม่ได้ลูกเพราะเด็กมันตัวแค่นี้เอง

อันนี้อาจอาจจะใช่เพราะว่าเราจะให้เขาทำฝ่ายเดียวคงเป็นไม่ได้เพราะเด็กวัยรุ่นอะเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ถูกไหม ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีธีรพงษ์วงศ์รัตน์พิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่นะคะก็บอกว่าจากคารจากการสอบปากคำพยานแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นกลุ่ม
เยาวชนทั้งหมดเนี่ยมารวมกลุ่มกันก่อนเกิดการระเบิดขึ้นชัดเจนว่าทั้งหมดเป็นผู้นำมาวางไว้
เนื่องจากเกรงว่าครูที่โรงเรียนจะมาตรวจค้นเจอ แ ต่ไม่ได้อาจจะป้องกันตัวนะคะ อืม
แต่ไม่ได้เกี่ยวยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในจุดอื่น
เนื่องจากว่าตำรวจมีพยานหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
แล้วก็พยานบุคคลที่ยืนยันได้ชัดว่าผู้ที่นำระเบิดปิงปองไปซุกซ่อน
อย่างจุดเกิดเหตุเป็นกลุ่มนักเรียนช่างสถาบันหนึ่ง
เพื่อเตรียมจะไปก่อเหตุร้ายกับคู่อริต่างสถาบัน
แต่ปรากฏว่ามีพนักงานทำความสะอาดของกทมไปพบ
แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับระเบิดจุดอื่น
จึงได้ติดตามสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มกลุ่มนักเรียนช่างได้เจ็ดคน
ในการสอบสวนกับสหวิชาชีพกลุ่มนักเรียนช่าง
คนยอมรับว่าประกอบระเบิดด้วยตัวเองนะคะ
เราตามต่อคุณผู้ชมจากเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น
ที่มีคนร้ายมาก่อเหตุป่วนกรุงทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
เบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีบ่อแสของคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับ
แล้วก็พบว่ามีความเชื่อมโยงกันกับการก่อเหตุในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ลักษณะเดียวกันเลยกับที่เคยเกิดขึ้นในการก่อระเบิดมาแล้วที่อำเภอหัวหิน
ที่ประจวบเมื่อปีห้าแปดแต่ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยกลุ่มเดียวกัน
เนื่องจากว่ากลุ่มนั้นถูกจับไปแล้วผู้ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นกลุ่มใหม่ทั้งหมด
แต่คิดว่าน่าจะเป็นผู้ว่าจ้างกลุ่มเดียวกันแต่คนที่ก่อเหตุคนละกลุ่มกันนะฮะ
ตำรวจก็เลยแบ่งชุดสืบสวนแต่ละชุดรวบรวมข้อมูลจากภาพของกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
การนำข้อมูลมาไล่เลี่ยงกันพบแบบนี้พบว่าข้อมูลของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
คนร้ายเนี่ยเตรียมระเบิดเก้าลูกมาใช้ก่อเหตุ
มีการเขียนตัวเลขกำกับแต่ละลูกเลยนะ หนึ่งถึงเก้า สำเร็จไปหกลูกเก็บกู้ได้สาม
คือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสองลูก
แล้วก็ที่หน้ากองบัญชาการกองทัพไทยหนึ่งลูก

เหตุระเบิดสองจุดในศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ

บริเวณหน้าอาคารบีศูนย์ราชการ
จุดนี้ระเบิดเกิดขึ้นสองลูก

นี่คือภาพวงจรปิดกับผู้ชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย
ลักษณะการแต่งกายเขาคล้ายกับทุกจุด
ใส่เสื้อขาวใส่หมวกมีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าแบบนี้
คนนี้ใส่กางเกงน้ำตาลเสื้อสีขาว
หน้ากากอนามัยใส่หมวกแก๊ปสีขาว
แล้วก็เอาระเบิดไปวางเอาไว้ด้วย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าอาคารบี

หน้ากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะจุดนี้
เกิดระเบิดขึ้นที่ใต้ป้ายเลยค่ะ

ซึ่งเกิดเหตุระเบิดไปแล้วสองร้อยเมตร
กล้องวงจรปิดไปพบภาพของชายต้องสงสัยอีกหนึ่งคน
นี่คือคนที่เอาระเบิดไปวางที่หน้ากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ

เสื้อเชิดแขนยาวสีขาว
กระเป๋าที่สะพายมาเป็นกระเป๋าสะพายหลังสีดำ

แล้วก็เอาระเบิดมาวางไว้ที่หน้ากองบัญชาการสองลูก
ลูกหนึ่งระเบิดอีกลูกหนึ่งเก็บกู้ได้นะคะ

เขาเดินมาที่จุดนี้มาก่อเหตุด้วยการนั่งแท็กซี่เข้ามาในศูนย์ราชการเลย
ให้แท็กซี่จอดส่งที่หน้าอาคารบีในศูนย์ราชการ
จากนั้นสองคนนี้กางเกงดำกับกางเกงน้ำตาลแยกกัน
โดยมือระเบิดคนนี้ก็คือกางเกงสีดำเนี่ยนะ
เดินมาวางระเบิดสองลูกที่หน้ากองบัญชาการกองทัพไทย
ช่วงที่วางคือสองขออภัยนะคะบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาที
ก็คือ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม
เหตุระเบิดเกิดขึ้นสอง สองสิงหาคมช่วงเช้าก็คือวันศุกร์ ครับ
แต่เอามาวางเนี่ยตั้งแต่ช่วงบ่ายสามของวันที่หนึ่งก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ
อกจากนี้ภาพตามกล้องวงจรปิดสังเกตเห็นลักษณะการเดินของมือวางระเบิดคนนี้
ลักษณะไม่เหมือนคน ไม่เหมือนคนปกติก็คือการเดินกระเพลกกระ
เหมือนมีอาการที่ขาเนอะ
มีการผิดปกติที่ขาเล็กน้อยนะคะ
แล้วกล้องเนี่ยก็ตามไปตามร้านค้าต่างๆในจุดต่างๆก็เห็นผู้ชายลักษณะคล้ายกัน เดินไป อืม
แล้วเขาก็ตามจุดต่างไปนี่แหละ

ซึ่งลักษณะการแต่งตัวของมือระเบิดที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะทั้งที่หน้าอาคารบี
แล้วก็กองบัญชาการกองทัพไทยแต่งตัวลักษณะคล้ายกันเลย
นี่คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไปพบวัตถุต้องสงสัยนะคะ
ก็คือลักษณะเดินขากระเพกกระเพกเขาบอกว่าเหมือนกันเลยนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะ
คือจากทั้งหมดเนี่ยก็ไปสอดคล้องกับการสืบสวนของตำรวจ
คือมีร่องรอยมือระเบิดเพิ่มเติมอีกสี่คนนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาจากพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
โดยขึ้นรถทัวร์มาจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้ว
แล้วก็มาลงที่สถานีหมอชิดในเช้าวันที่หนึ่งสิงหาคม

จากนั้นไปซื้อตั๋วรถทัวร์ขากลับไปยังหาดใหญ่เอาไว้เลย
โดยตีตัวเที่ยวเย็นวันที่หนึ่งสิงหาคม
ทั้งสี่คนแบ่งออกเป็นสองทีมทีมละสองคน
เรียกรถแท็กซี่ไปยังแมคโครรังสิตเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า

นั่งรถแท็กซี่ไปคนละคันเนี่ยกล้องจับไว้ได้หมดเลยนะคะ
คันหนึ่งเนี่ยไปวางที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
อีกคันเดินทางไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
จากนั้นเนี่ยทั้งสองชุดเนี่ยนะคะก็เรียกแท็กซี่ไปที่สถานีขนส่งหมอชิด
เพื่อขึ้นรถทัวร์กลับหาดใหญ่ในเที่ยวหกโมงเย็นของวันที่หนึ่งสิงหาคม
ก่อนที่ระเบิดจะทำงานในช่วงเช้าวันที่สองสิงหาคม
โดยคนร้ายทั้งหมดมีการพูดภาษายาวี
แล้วก็ไม่เชี่ยวชาญในพื้นที่กรุงเทพ
จึงต้องใช้รถบริการใช้บริการรถแท็กซี่
ทำให้ยังไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ที่บริเวณใดได้อีกบ้าง
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เห็นพฤติกรรมพฤติการในการก่อเหตุทั้งหมดด้วย
สำหรับนายลูไออายุ ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็นายวิวรันอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวนราธิวาส
เป็นผู้ต้องสงสัยเป็นคนนำระเบิดไปวางไว้
ใต้ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จากข้อมูลทางการสืบสวนยืนยันว่าเป็นขบวนการเดียวกัน
กับกลุ่มผู้ก่อเหตุวางระเบิดหลายจุดในวันดังกล่าวด้วยนะคะ ครับ
ส่วนข่าวที่ออกมาว่ามีผู้ต้องสงสัยสองคน
ที่ไปก่อเหตุวางระเบิดหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยอมเปิดปากรับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุนะฮะที่ก่อเหตุนั้น
จากว่าแก้แค้นไม่พอใจที่ก่อนหน้านี้
ทัพภาคที่สี่นั้นได้คุมตัวแนมร่วมไปสอบสวน

ทางด้านของโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี
และรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ออกมาปฏิเสธนะฮะบอกว่าไม่เป็นความจริง
ตอนนี้สองคนยังถูกควบคุมตัว
เพื่อการสอบสวนจากฝ่ายความมั่นคงอยู่

เราจะรู้ได้อย่างไรว่าวัตถุที่เราเจอนั้นเป็นวัตถุต้องสงสัย

ซึ่งจริงแล้วมันต้องไม่อยู่ตรงนั้น ค่ะ
สิ่งที่เราต้องสังเกตว่าไม่เคยเห็นตรงนี้น่าจะเป็นวัตถุต้องสงสัยหรือเปล่า ตรงคำตรงกับคำว่าวัตถุต้องสงสัยเราต้อง สงสัยว่าจุดที่มันอยู่เนี่ยมันไม่ควรจะมาอยู่ตรงเนี้ย อ่าค่ะใช่ มันไม่ควร จะอยู่ อ่าหนึ่งคือไม่เคยเห็นสองไม่เป็นของใคร หมายความว่าถ้าถามแล้วใช่ของคุณไหม
ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคือวัตถุต้องสงสัยแล้วล่ะ
สามไม่ใช่ที่อยู่นะหมายความว่ามันต้องไม่ใช่ของที่มันจะควรอยู่ตรงนั้นน่ะ
กระเป๋าไปวางตามสี่แยกมันก็ไม่ใช่ที่อยู่
และสุดท้ายคือดูไม่เรียบร้อยเช่นกระเป๋ามันมีสายไฟโผล่มีอะไรพัน
อันนี้ก็เป็นวัตถุต้องสงสัยได้สี่อย่างนี้คุณผู้ชมต้องสังเกตให้ดี
ไม่เคยเห็นไม่เป็นของใครไม่ใช่ที่หยุดแล้วก็ดูไม่เรียบร้อย
ถ้าพบเข้าข่ายสี่อย่างนี้ก็รีบแจ้งเจ้าที่ไปตรวจสอบด้วยแล้วกัน